มาดูเรื่องราวของคนดีกันบ้างนะครับ
ตอนนี้มีผู้ไม่ประสงค์จะออกนามชาวฮ่องกง
มอบเงินหนึ่งแสนบาทให้กับชุดจับกลุ่ม
หลังจับคนร้ายก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์นักท่องเที่ยวชาวฮ่องกง
ที่โดยสารมาในรถตุ๊กจำได้ไหมฮะ
ก่อนหน้านี้เป็นภาพข่าวออกมาเป็นคลิปออกมานะครับ
ว่ามีผู้โดยสารชาวฮ่องกงอยู่บนรถตุ๊ก
แล้วจากนั้นมีรถจักรยานยนต์มาเหมือนกระชากระเป๋านะครับ

แล้วก็มีผู้ไม่ประสงค์ออกนามมอบเงินให้กับชุดจับกลุ่ม
แสนบาทถือว่าเป็นขวัญกำลังใจนะครับ

ผู้ไม่ประสงค์ออกนามชาวฮ่องกงในนามแบทแมน
มอบเงินรางวัลนำจับจำนวนหนึ่งแสนบาท
ให้ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลพญาไทย

และขอบคุณที่ติดตามจับกลุ่มคนร้าย

ตามประกบก่อนกระชากกระเป๋านักท่องเที่ยว

ขณะโดยสารรถตุ๊กโดยได้ทรัพย์สินเป็นเงินไทย

และบัตรประจำตัวประชาชนฮ่องกงอีกหนึ่งใบ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ

นิ้วของคนขับรถตุ๊กเพราะว่าอะไรไหมฮะ
ตอนแรกนึกว่าคนขับส่งซิก
ส่งสัญญาณให้กับนี่เดี๋ยวดูนะ

มามา ใช่นึกว่าส่งซิกอ๋อเขาสะบัดแขนนาฬิกา
นึกว่าเป็นขบวนการตอนแรกนะฮะปรากฏว่าเนี่ยแหละครับก็เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยเอามา เขาเรียกว่าอะไรนะ มากระชากกระเป๋าไปเลยนะครับท้าย
แล้วคุณแบทแมนเองบอกว่าอยากให้กำลังใจตำรวจไทย
ในการที่ช่วยเหลือดูแลนักท่องเที่ยว
ก็เลยมอบเงินให้หนึ่งแสนบาท
ส่วนคนขับรถตุ๊กคนนี้นะฮะ
ก็เดินทางมาด้วยนะในพิธีนี้นะฮะ
เพราะว่าจะได้ยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง

เออแค่สะบัดข้อมือของเขาเองนะครับ
ส่วนสองคนนั้นที่เขามากระชากระเป๋าเป็นเรื่องของเขา
ไม่เกี่ยวกับฉันนะครับ
ยืนยันความบริสุทธิ์กันไปนะคะ ใช่ครับ